พร้อมจะชิมแล้วนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อขึ้นชื่อของโกน้อย ชามใหญ่สะใจเส้นเยอะ ครับ ครับ
เนื้อแยะนะฮะลูกชิ้นมากมายนะฮะ กินเนื้อก่อนดีกว่า

สามชั้น ถ้าเป็นหมูก็สามชั้นแต่นี่เนื้อพื้นท้อง มีเนื้อมีหนังมีไขมัน
ครบเลย ครบเลยนะอืม ใช่
น้ำซุปเข้มข้นมากเลย หอมหวาน

มีทั้งนุ่มของมันของมันนะ เหนียวนิดหน่อยของหนัง ครับ แล้วก็ความนุ่มของเนื้อด้วย
รวมตัวกันเนี่ยหลายอย่างเนี่ยถือว่า อร่อยเด็ดเลยทีเดียวล่ะครับ
โกครับผมคุ้มค่าด้วยอย่างนี้ชามเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบห้าสิบนี่นี่จานนี้รู้สึกจะห้า
สิบบาท ห้าสิบบาทเพราะว่าให้เยอะเหลือเกินลูกชิ้นนี่ห้าหกเม็ดทีเดียวนะฮะ
พร้อมกับเนื้อและเส้นเยอะแยะมากมายเลยแต่ร้านโกอย่างหนึ่งขึ้นชื่อก็คือ
หมกไก่ ตัวนี้ขึ้นชื่อเหมือนกัน ท่าม่วงนะฮะนี่ดังมากมากเลยนะครับผม ข้าวหมกไก่ ท่าม่วง
ครับ หนึ่งอย่างที่เห็นนะฮะก็คือว่าสีของข้าวหมกเนี่ย
ใส่แบบเครื่องเทศเยอะมากมากเลยใช่ไหม เออสีมันเลยแบบ ใส่ใส่เยอะใส่เยอะ
เป็นสีเข้มเข้มนะ แล้วก็ตอนที่โกเปิด ครับ
หม้อข้าวมาเนี่ยมันได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศเลยนะครับผม อืม ใช่
จะมันจะมีหลายอย่างในเครื่องในในเวลาหุงเนี่ย อ่าเวลาหุงต้องทำยังไง
โกสอนหน่อยดิ ก็ต้มไก่ใส่เครื่องเทศ ใส่เนยใส่นมใส่ อืม
หลายอย่างอยู่นะครับ ครับเครื่องเทศนะครับ ใส่เต็มที่เลย
โห หอมมากมากน้ำซุปไก่นะหอมมาก
ยอมอ้วนเลยก็เนื้อไก่นุ่มมากมากตัวข้าวมีความหอม
จิ้มก็ครบเครื่องเลยมีทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งเผ็ด
น้ำจิ้มสำคัญมาก อืมสำคัญจริงอืมอย่างนี้ทำเมื่อไหร่
นี่หกสิบบาทครับ ครับ ให้เยอะอย่างนี้เลย ทุกจานให้เท่ากันอย่างนี้หมด
ไม่เท่าดูดูหน้าขาย บางทีคนนี้กินเก่งอะไรอย่างนี้ ดูหน้าขายคืออะไร
เราจะให้อีกเพิ่มอีก ราคาเดียวกันเนี่ย ในราคาเดียวกันเนี่ยนะ
แต่คนนี้น่าจะอย่างเงี้ยเนี่ยตากล้องเราอ้วนอย่างเงี้ย
เราก็จะจะเพิ่มให้เขา ครับ เราจะให้เยอะเขาเยอะหน่อย
น้องผู้หญิงตัวเล็กเนี้ย ครับ อย่างนี้ผอมๆงี้
ก็เขาก็บอกเอาข้าวน้อยหน่อยเราก็จัดไป อืมดูตามความเหมาะสม
ลูกค้าด้วย บางครั้งเขากินแล้วกินเหลือเราเที่ยวหลังเราก็ไม่ให้เยอะ
เสียดายของเนอะครับแต่ราคาเท่ากันราคาเท่ากันแล้วก็แบ่งกัน
คนกินน้อยก็กินน้อยหน่อยคนกินเยอะก็ได้กินเยอะหน่อยนะครับ
โกได้ยินมาว่าร้านโกเนี่ยเรียกได้ว่าติดหนึ่งในสิบของร้านอาหารที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
ที่ใครผ่านไปผ่านมาต้องแวะมาทานรู้สึกไงบ้าง ก็ดีใจผมอยู่ตรงนี้มานาน อืม
ในย่านเก่าท่าม่วงเนี่ยครับครับก็ดีใจแล้วเดี๋ยวนี้มันมันคนอ่า
จากที่อื่นผ่านไปผ่านมาก็แวะมาบางทีเราไม่ได้รู้จักเขาหรอก
เขารู้จักเรา ก็ดีใจครับ ในในกาญจนบุรีเราเห็นเห็นคนแปลกๆหน้ามาแสดงว่าเขา เขารู้แล้วเขาเข้ามาเองเงี้ย อืม ดีใจนะ อืม
ภูมิใจร้านดัง ดีใจนะอะใครอยากจะมาร้านโกเนี่ยเดินทางมายังไง ครับภูมิใจ
ก็มาท่าม่วงให้ได้ก่อนครับแล้วก็ถามหาชาวท่าม่วงเนี่ย อ่า
น่าจะแทบทุกคนน่าจะรู้จักแถวนี้เขาเขาเรียกว่าย่านย่านตลาดเก่าท่าม่วงครับ
ตลาดนางลอยอะไรประมาณนี้ ก็คือมากาญจนบุรีมาท่าม่วงให้ถูกกันเถอะ ครับ
ถ้ามาท่าม่วงถูกนะถามคนนี้รู้จักทุกคน อ่า รู้รู้รู้ครับ
จุดใหญ่ใหญ่จะรู้แน่นอน ครับผมอ่าถ้ามาแล้วร้านปิดมีไหมมีวันหยุดไหม
มีมีบ้าง ครับ ก็ไม่แน่นอนถ้าสักสิบห้าวันแล้วผมเหนื่อยผมก็จะหยุดกันเลยหยุดเลย หยุดวันไหน
หยุดเลยครับสิบห้าวันไม่รู้จะเหนื่อยวันไหนด้วยครับ
วันไหนเหนื่อยก็หยุด เดือนหยุดประมาณหนึ่งครั้ง เดือนหนึ่งจะหยุดหนึ่งครั้ง
แต่ส่วนใหญ่ก็เปิดทุกวัน ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเปิดโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์หรือวัน
วันหยุดตามราชการนี่เราจะขาย เปิดแน่นอน อันนี้เปิดแน่นอน ร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดเจ็ดโมงครึ่งครับเริ่มขายแล้วครับ จนถึงบ่ายบ่ายบ่ายสามโมงครับ ครับ
บ่ายสามโมง เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงทุกวัน
ยกเว้นวันที่เหนื่อยก็จะปิดนะครับผม เอาล่ะ ประมาณนั้นครับ
วันนี้ขอบคุณโกมากนะครับผมขอบคุณครับ
จากร้านโกน้อยมาไม่กี่ก้าวครับเราจะเจอกับร้านบะหมี่เก่าแก่นะครับ
มายาวนานกว่า หกสิบ ปีแล้ว แต่ด้วยยุคสมัยใหม่ครับ
เขาได้นำเอาไอเดียเก๋ไก๋มาใส่เส้นบะหมี่ของเขาครับ
แต่ไอเดียนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

บอกว่าร้านก๋วเตี๋หมูสุกสารานะครับเป็นร้านเก่าแก่ของอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม
ต้องถามก่อนว่าเปิดมานานกี่ปีแล้วครับ ก็ประมาณหกสิบค่ะ.
หกสิบปีแล้วใครเป็นคนเปิดคนแรก อาม่า
แล้วสมัยก่อนที่อาม่าขายเนี่ยขายอะไรขายก๋วยเตี๋ยวอะไร ขายเป็นก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสคนจีนปกติเนี่ยค่ะ ค่ะ ครับผมน้ำใสปกติเลย
แล้วพี่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วที่มาดูแลร้าน รุ่นที่สอง รุ่นที่สอง
เรามีการพัฒนาปรับปรุงสูตรไงบ้างให้ขายดีครับ ก็รับรับมรดกลูกชิ้นค่ะ
เมื่อก่อนทำผลิตเองทำเองระแวกนี้ก็มีของแกเนี่ย
ทำผลิตลูกชิ้นเอง ก็ขายส่วนใหญ่ชื่อเสียง ครับผม
ช่วงนั้นก็เป็นพวกลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นอะไรลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นหมูแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสปกติ อันนี้คือดังอยู่แล้วล่ะ
ใช่ดังอยู่แล้วล่ะขายดีอยู่แล้วล่ะค่ะอ่าพอพี่พึ่งมา
มาพัฒนาต่อยอดยังไงบ้างครับ ก็มีมีผลิตบะหมี่เองอ่า
ใบเกี้ยวเอง ใบเกี้ยวเองค่ะแล้วก็เริ่มมาทำพวกไอ้ บะหมี่เองเกี้ยวเอง
Charcoal อะไรทีหลังเนี่ยค่ะ ค่ะบะหมี่ charcoal Charcoal คือบะหมี่ charcoal เหรอ
เราไปเอาไอเดียมาจากไหนเนี่ยบะหมี่ชาโค อ่าไอเดียไอชาโคนี่ของลูกชาย
ลูกชายเขาบอกว่าใส่ผงชาโคเข้าไปในในเส้นบะหมี่เขาก็เลยลองทำดู
แล้วก็พอทานแล้วก็โอเค กลายเป็นร้านดังเลยนะก็มีชื่อเสียงเลยนะ
ตอนนี้มาเรามาถึงร้านแล้วเดี๋ยวขอบุกเข้าไปในครัวนะว่ามีส่วนผสมอะไร
เอาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยที่อาม่าขายมาแล้วโด่งดังจนมาถึงรุ่นพี่ที่มาพัฒนาเส้นบะหมี่เป็นชาโค

มาครับบุกเข้ามาในครัวนะครับเรามาดูบะหมี่ของทางร้านดีกว่าที่เรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงในรุ่นที่สอง
นะยังโด่งดังเลยใครมาที่อำเภอท่าม่วงนี้ก็ต้องแวะมาทานนะเอาอันแรกก่อนแล้วกันนี่เลย
ขั้นตอนการทำก็เอาแป้งมาผสมกับไข่กับมันเนี่ยนวดนวดแล้วก็มาใส่เครื่อง ครับผม
แล้วก็ออกมาเป็นเส้นอย่างนี้นะวันหนึ่งนี่ใช้กี่กิโลเนี่ยเส้นบะหมี่ธรรมดาเนี่ย
ตกประมาณถ้าใช้ขายนะคะประมาณสิบสิบกิโล
เฉพาะขายที่ร้านอย่างเดียวประมาณสิบกิโลแล้วมีขายส่งด้วยเหรอ?
ส่งด้วย ค่ะ อ๋อมีส่งเส้นด้วยมีคนมารับด้วยนะ อ่าอันนี้บะหมี่ไข่ธรรมดา
อันนี้ที่น่าสนใจบะหมี่ชาโคนะครับผมอะขั้นตอนการทำทำอย่างไรบอกได้ไหม
ก็เหมือนกันเลยแต่ว่าแค่ใส่ใส่ผงชาโคแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อเหมือนกันเลยแต่ใส่ผงชาโคผงชาโคเราเอามาจากไหนเนี่ย
ผงชะโคก็ซื้อสั่งบริษัทมา
สั่งบริษัทที่ไหนเมืองไทยหรือเมืองนอก เมืองไทยค่ะแต่ว่าผลิตเขาผลิตที่อะไร
เขาใช้ไม้ไผ่ของประเทศญี่ปุ่น
เราก็เลยคิดว่าอันนี้มันน่าจะโดดเด่นแหละสามารถสร้างจุดขายให้กับร้านเราได้

สำหรับเส้นบะหมี่ทั้งแบบบะหมี่เหลืองและบะหมี่ชาโค

เขาจะทำอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ
ในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะทำราวร้อยกิโลกรัม
โดยจะแบ่งไว้สำหรับขายหน้าร้านวันละ ห้าถึงสิบ กิโลกรัมค่ะ
แล้วแต่ช่วงเทศกาลและวันหยุด
เหนือจากบะหมี่ที่แบ่งไว้ขายหน้าร้าน

ในจังหวัดกาญจนบุรีและต่างจังหวัด
รวมถึงสแตนบายไว้สำหรับออเดอร์
ที่จะสั่งมาทางออนไลน์ของร้านอีกด้วยล่ะค่ะ

ค่ะเป็นหมูบดใส่รสชาติเข้าไปนิดนึง รสชาติพวกเค็มเค็มเกลือ อืมใส่รสชาติอะไรอะ
เกลือใส่น้ำตาลอะไรพวกเนี้ยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลกับเกลือ
หมูบดเนี่ยนะแล้วก็มาทำเป็นไส้นะครับผมอ่าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
มานี่หมูแดงบ้าง อันนี้หมูแดงก็สูตรของที่นี่เหมือนกัน อ่า
ต้องหมักอยู่นานไหม ประมาณกี่วัน กี่ชั่วโมงหมักค่ะ หมักประมาณอ่า
สามถึงสี่ชั่วโมงค่ะ สามสี่ชั่วโมงหมักเสร็จแล้วมาทำอะไรต่อครับ
ก็เอามาตั้งไฟ เคี่ยวให้งวดงวดน้ำหน่อย ตั้งไฟ
มันเกาะตัวอืมแล้วก็ไปอบอีกครั้งหนึ่ง อ๋อคือเอาใส่ในกระทะนี่แหละ
แล้วก็เคี่ยวให้มันงวดเข้าไปจากนั้นเอาหมูเนี่ยไปอบอีกทีหนึ่ง
นะครับผมก็จะได้หมูแดงแบบนี้นะฮะอันนี้ลูกชิ้น อันลูกชิ้นคือ
อันนี้พี่ก็ทำผลิตเอง ค่ะ ผลิตเองเหมือนกัน อันนี้คือดั้งเดิมตั้งแต่สมัยอาม่าเลย
อันนี้เลยนะฮะอันนี้เลยนะฮะเมื่อก่อนสร้างชื่อก็คือลูกชิ้นเนี่ยค่ะ
ชิ้นตัวนี้แหละลูกชิ้นตัวนี้นี่ใช้หมูส่วนไหนอ่าส่วนสะโพกใช้สะโพกนะ
ทำไมถึงเลือกใช้สะโพกล่ะ มันจะเนื้อมันจะตึงกว่าทุกส่วนไม่มีมัน อืม
นี่บอกสูตรหมดเลยนะเนี่ย เอามาดูนี่นี่อะไรเอ่ย อันนี้พวกน้ำซอสที่ราดพวกบะหมี่แห้ง
พวกก๋วยเตี๋ยวแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกน้ำซอสมาจากอันนี้แหละค่ะ
มาจากเจ้าหมูแดงนี่แหละใช่เอามาราด เอามาราดพวกพวกทำแห้งพวกอะไรเนี่ยค่ะ
นี่เครื่องปรุงปกติเครื่องปรุงต่างต่างนะอะมาดูน้ำซุปกันบ้างดีกว่า
น้ำซุปตัวนี้ นี่น้ำซุปของเราใส่อะไรบ้างจ๊ะ ค่ะ กระดูก
ข้อ แล้วก็ส่วนใหญ่มันเป็นจีนดั้งเดิมอะค่ะ กระดูกข้อ
พี่ก็ไม่ค่อยใส่เครื่องปรุงอะไรพวกพวกเปรี้ยวไอ้พวกน้ำตุงน้ำตาล
อ่าน้ำปลาพี่จะไม่ใส่อะไรเลยมันจะเป็นจืดๆเฉย
เป็นจุดจุด เฉยมันก็จะหวานมาจากกระดูก นี่แหละของ คนจีนดั้งเดิมเลยอันเนี้ยอ่าค่ะ
ใช่ใช่มันก็แค่หวานกระดูกแค่นั้นเอง
มันจะไม่มีรสชาติอะไรทั้งนั้นแล้วเราก็ใส่หัวใช้เท้าด้วย
มันจะหวานหวานน้ำกระดูกแค่นั้นนะคะ แค่นั้นเลยใส่กระดูกเยอะไหมเนี่ยจะ
ก็เยอะต้องเยอะนิดนึงถ้าไม่เยอะเอ่อประมาณสองกิโล
สองกิโล ขาตั้งนะ สองกิโลต้มนานไหม กระดูกกระดูกไอ้ขาตั้งอะนะ ใช่
นาน ก็เช้ามืดนั่นแหละตีห้าก็ตั้งมาเลย กี่ชั่วโมง
ตีห้าตีห้าแล้วเริ่มเปิดกี่โมง เริ่มเปิดก็ขายจริงจริงก็ประมาณแปดโมงถึงเก้าโมง
ก็ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะถึงจะได้ น้ำซุป ต้มกระดูกที่แบบหวานหอมแบบธรรมชาติจริงๆใช่ ค่ะ ก็
ต้องเคี่ยวก่อน อะโอเควันนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องมาชิมแล้ว
สำหรับบะหมี่ชาโคที่สร้างชื่อกับทางร้านนะครับผมถ้างั้นแนะนำเมนูอะไรดี
เป็นแห้งหรือน้ำ งั้นเอาบะหมี่ชาโคแห้งหนึ่งที่ครับผม แห้งก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ เชื่อว่าตอนนี้แฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
คงอยากลิ้มลองความอร่อยของบะหมี่ชาโคของที่ร้านกันแล้วใช่ไหมล่ะ
เอาเป็นว่าอดใจรออีกนิดหนึ่งแล้วช่วงหน้ามาชิมรสชาติของบะหมี่ชาโคเส้นดำสุดเก๋

ก็เหมือนเส้นบะหมี่ทั่วไปเลย มีความเหนียวนุ่มเหมือนกันเลยนะครับผม ค่ะใช่
หมูนุ่มมากเลยเนอะค่ะแล้วก็มีรสชาติของเครื่องหมักต่างต่างค่ะ
ซับเข้าไปในเนื้อหมูได้อย่างดีลูกชิ้นก็ดีเหนียวนุ่มนะฮะ
มีความหอมของเนื้อหมูด้วยแล้วก็เครื่องที่ใส่เข้าไปอืม
หมูลูกชิ้นที่นี่ไม่ผสมแป้ง ใช่ค่ะ ไม่มีแป้งเลยนะเนื้อหมูล้วนล้วนเลย